คุณผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่
ไปอยู่ที่อุบลราชธานีกันนะครับ
คุณก๊อฟทัศนัยที่วันนี้ไม่ได้มาแล้วผมมาแทน
ก็ลงพื้นที่ไปแล้วไปรายงานสดที่อุบลราชธานีนะครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับอุบลราชธานีประดับน้ำ
ในทั้งแม่น้ำชีและแม่น้ำมูลยังระดับสูงนะครับ
แล้วก็น้ำยังคงท่วมชุมชนหลายพื้นที่
บางพื้นที่ท่วมถึงหลังคาบ้านแล้วนะครับ

พอตอนกลางคืนชีวิตของชาวบ้านลำบากยากเย็นนะครับ
เพราะว่าถูกทั้งตัดน้ำถูกทั้งตัดไฟด้วย
ไปติดตามบรรยากาศได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มนะครับ
รายงานมาจากพื้นที่อุบลราชธานีครับเชิญครับ
เช้านี้นะครับผมยังคงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

แล้วก็นี่นะครับก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน
ที่นำอาหารการกินต่างนะครับมารอไว้ที่ตรงนี้
เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายหรือว่าไปช่วยเหลือชาวบ้านหมู่บ้านอื่นต่อไปนะครับ
แล้วก็พี่กลุ่มนี้นะครับก็คือชาวบ้านของบ้านท่ากกแห่นะครับ
อบพยพมาจากด้านในมาอยู่บริเวณริมถนนแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่กลุ่มนี้กัน
ว่าเขามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันไหนนะครับ
อ่าคุณป้าครับมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่กี่วันแล้วครับ
มาจากบ้านวันที่สี่จ้ะจ้ะนะ
ตอนออกมานั้นมันจะถึงนี่ประมาณเมตรกว่านี้ได้ตอนออกมาเพราะบ้านอยู่ในก่อ
จ้ะ ครับ แล้วแล้วมันใช้ชีวิตลำบากยังไงบ้าง ตอนลำบากลำบากตอนที่เรือ
ตอนแรกยังไม่มีเรืออพยพยังไม่มือยังไม่มีเรือขนของอพยพออกจากบ้านมาจากตอนแรก
แต่ช่วงหลังนี้จะมันมีเรือสะดวกขนของหน่อย
แต่ว่ายังขาดแคลนเรือกันเยอะไหมครับตอนนี้

เรือเรือเรือในการเข้าออกชาวบ้านต้องรอนานไหมต้องขาด
ตอนนี้ยังไม่ขาดไม่ขาดหรอกค่ะเรือตอนนี้มีอยู่

ก็ มูลนิธิ
แล้วแล้วยังมีเพื่อนบ้านที่อยู่ในข้างในเยอะไหมครับ
นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านในพื้นที่นั้นไม่มีน้ำแล้วก็ไฟฟ้าใช้นะครับ
เมื่อคืนผมได้มีโอกาสไปยังพื้นที่บ้านคูเดือตำบลแจระแมอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ
พบว่าชาวบ้านต้องถูกตัดน้ำตัดไฟบรรยากาศถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิดนะครับ
ท่ามกลางความหวังกลางสายน้ำของชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูง
แต่ก็ยังพบว่ามีบางครอบครัวที่ยังคงอาศัยอยู่บนชั้นสองของบ้านโดยมีแสงไฟจากการใช้แบตเตอรี่และแสงไฟจากการใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
เพื่อเฝ้าบ้านเรือแล้วก็ข้าวของของตัวเองรวมไปถึงบ้านเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
โดยส่วนใหญ่จะเป็นพ่อบ้านแล้วก็ผู้สูงอายุที่ไม่ยอมออกจากบ้าน
แต่หากบ้านใครมีบ้านชั้นเดียวก็จะถูกน้ำท่วมจมเกือบมิดหลังคานะครับ
อย่างเช่นบ้านของคุณตาต่อยอายุหกสิบหกปีแล้วก็คุณยายต้อยอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
ต้องมาอาศัยอยู่บนแพร่ปลาที่ใช้เลี้ยงปลาในแม่น้ำมูลมาเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวนะครับ
ร่วมกับลูกชายอีกหนึ่งคนแล้วก็น้องหมาอีกหนึ่งตัวนะครับคือเจ้าอูด้งนะครับ
จากที่เป็นคนเดินดินนะครับต้องกลายเป็นคนบนแพร่ที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
ทั้งการหุงหาอาหารและก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างที่จะเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ
มีหนำซ้ำคุณยายต้อยนะครับกำลังขาบวมจากโรคเกาต์เพราะอาหารที่ได้รับแจกส่วนใหญ่นั้นจะเป็นไก่นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องทนปวดทนเจ็บไปก่อนนะครับส่วนลูกชายที่อยู่ด้วยกันก็ออกไปทำงานส่งน้ำพื้นที่ด้านนอก
กลับมาอีกทีก็มืดค่ำนะครับซึ่งทางเข้าออกก็ลำบากทำให้คุณตาต่อยแล้วก็คุณยายต้อยนั้นเป็นห่วงลูกชายเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะน้ำที่นี่ท่วมสูงเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับส่วนสัตว์มีพิษที่หนีน้ำจำพวกงูตะขาบและก็อื่นๆนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาเยี่ยมเยือนเมื่อไหร่นะครับ
โชคดีที่คุณยายคุณตานะครับยังมีแสงไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับคอยให้แสงสว่างพอให้ได้เห็นคนยามค่ำคืนและก็ใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นบ้างครับ
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้นะครับพบว่ายังคงมีฝนตกโปรยปลายลงมาอย่างหนักนะครับ
ทำให้ชาวบ้านที่นี่ก็ต่างวิตกกังวลกันว่าจะเกิดน้ำท่วมสูงเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่ครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ

ก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่อุบลราชธานี
คุณสุภาษาราก็คนอุบลเหมือนกัน

ที่บ้านเนี่ยนะคะอยู่ฝั่งที่เขาเรียกว่าดอนมดแดง ครับ

พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมคือพื้นที่สองฝั่งแม่น้ำมูล
ว่าฝั่งที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด

และบางส่วนของอำเภอเมืองอุบลราชธานี

เดี๋ยวทีมข่าวเรารายงานความคืบหน้าให้ทราบกันนะครับ

วัดโบดสิงห์บุรีฝนตกระยองฝนตกนะครับ